คุณผู้ชมมีคุณตาท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบหกปีหายออกไปจากบ้าน
ตอนนี้ครอบครัวก็ร้อนใจมาก

เพราะว่าหายไปจะครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ญาติพี่น้องออกตามหานายสมบูรณ์กาศีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เจ็ดสิบหก ปีนะครับ
ซึ่งเป็นคุณตาที่มีอาการหลงลืม
หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ถึงวันนี้ก็เกือบจะครบเจ็ดวันแล้วนะคุณนะที่หายตัวไปนะครับ
ขณะที่ทีมกู้ภัยมูลที่อุดรสว่างเมธาธรรมสถาน
ก็ช่วยกันออกตามค้นหาคุณตาสมบูรณ์
ภารกิจของเมื่อวานนี้ก็คือเริ่มจากจุดที่มีชาวบ้าน
พบเห็นคุณตาสมบูรณ์บริเวณกลางทุ่งนา
ใกล้กับสำนักสงฆ์หนองโง้งที่บ้านศรีวิลัยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็อาศัยการเดินเท้าแหละครับก็ตีวงรัศมีออกไป
ค้นหาในระยะทางสามกิโลเมตรใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงนะคุณ
เดินหาตามทุ่งตามต้นไม้แบบนี้แต่หาคุณตาสมบูรณ์เนี่ยไม่เจอเลยนะครับ
ทางด้านของนางช่วยมังสุกนะครับซึ่งเป็นหลานสะพ้ายของคุณตาสมบูรณ์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสองปีก่อนนางช่วยเอง
ก็ได้พาคุณตาสมบูรณ์มาอยู่ด้วยก็สร้างบ้านให้อยู่ใกล้กัน
กระทั่งวันเกิดเหตุคือวันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายนนะฮะ
วันนั้นเธอออกไปทำงานกลับถึงบ้านในช่วงเย็น
ก็ไม่เห็นคุณตาสมบูรณ์อยู่บ้านนะครับ
เมื่อไปสอบถามเพื่อนบ้านก็รู้มาว่าคุณตาสมบูรณ์ออกไปหาปลา
ทีนี้ครับทางหลานสะพ้ายเองก็ออกตามหานะคุณ

ออกตามหาก็ตามหาไม่เจอนะครับ
ส่วนคนนี้เป็นชาวบ้านที่แจ้งเบาะแส
สูบน้ำจับปลาอยู่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
วันเสาร์ที่หนึ่งพฤษภาคมก็เห็นผู้ชายชรารูปร่างคล้ายกับนายสมบูรณ์นี่แหละครับ เราตอนนั้นเฮ
สะพายถุงปุ๋ย ใส่แหนะฮะแล้วก็เดินวนเวียนไปมาอยู่แถวทุ่งนานี้
แต่ทีนี้นายล่วงก็ไม่ได้ไปพูดคุยกับคุณตาสมบูรณ์นะครับ
ขณะที่ชาวบ้านอีกคนที่ปลูกกระท่อมอยู่ด้านหลังสำนักสงฆ์นะครับ
ก็บอกว่า วันนั้นเหมือนกันวันที่สามสิบเมษายนช่วงดึก
จนกระทั่งถึงเช้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันเสาร์
ยังเห็นชายชะลาคนนี้เดินวนไปเวียนมาอยู่ใกล้กับกระท่อมของเขา
ตอนแรกคิดว่าเป็นคนสติไม่ดีก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักนะครับ
ล่าสุดญาติพี่น้องก็พากันไปหานายคำปองเหล่าศรีชัย
ซึ่งเป็นหมอดูประจำหมู่บ้านหมอดูก็ทำพิธีตามความเชื่อละคุณ
ชาวบ้านเขาก็แบบนี้นะคุณนะคือใครหายไปจากบ้าน
ก็ต้องให้หมอดูช่วยตามหาหน่อยให้เปิดทางเปิดตาหน่อยนะครับ
อย่าให้มีผีบังตาเนี่ยนะครับโดยญาติก็เขียนชื่อของคุณตาสมบูรณ์กาศี

ทางหมอดูก็ยืนยันบอกว่าคุณตาสมบูรณ์ยังมีชีวิตอยู่

หมอดูบอกว่านอนอยู่ใกล้น้ำ
แต่ตอนนี้มีผีบังตา
เพราะบริเวณนั้นมีผีเจ้าที่ดูแลอยู่

หมอดูยังบอกอีกนะครับว่าคุณตาสมบูรณ์เดี๋ยวคุณตาก็กลับมาเองแหละ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางญาติก็เคยไปให้หมอดู
มาทำพิธีมาแล้วสองครั้งสองคน
รวมถึงครั้งนี้หมอดูคำปองคนนี้ก็เป็นคนที่สามแล้วนะครับ
ซึ่งหมอดูทั้งสามคนพูดเหมือนกันเลยคุณว่าผีบังตา
แล้วก็คุณตาสมบูรณ์ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้า
ในการตามหาตัวคุณตาสมบูรณ์นะครับ
ก็ไปพบกับพระเงินพระเงินท่านอายุหกสิบแปดปีแล้วนะครับ
เป็นพระลูกวัดศิลาอาจท่านเป็นพระน้องชายของคุณตาสมบูรณ์ไงคุณ
โดยพระเงินท่านก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมดหกคน
คุณตาสมบูรณ์เป็นคนที่สี่แล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกหนึ่งคนนะครับ
แต่ว่าเมียและลูกของคุณตาเสียชีวิตไปแล้ว

แล้วก็มักจะออกไปหาปลาในอ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์เป็นประจำ
สมบูรณ์เป็นคนนิสัยไม่ค่อยชอบพูดนะครับแล้วก็ไม่สูงสิงกับใคร
ระยะหลังก็มีอาการหูตึงด้วยนะคุณนะ
แล้วก็หลงลืมด้วยนะครับหลังหายออกจากบ้านเนี่ย
ทางพระเงินเองท่านก็ออกตามหาเพราะท่านเป็นห่วงโยมพี่ชาย
แล้วก็ญาติญาติก็ตามหากันทุกวันเลยนะครับ
ไปทุกที่ที่คิดว่าโยมพี่ชายจะไปแต่ก็ไม่พบเลยคุณ
ตอนนี้รู้สึกห่วงโยมพี่ชายมากนะครับ
ส่วนที่หมอดูบอกว่ามีเจ้าที่บังตาอยู่
ทางญาติต่างก็จุดทูบบนบานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พบตัว
ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตแล้วก็ตามนะฮะ
ส่วนของพระเงินเองท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้
ท่านนั่งสมาธิอยู่ใกล้กับเมนนะ

เพราะมีจิตห่วงหาโยมพี่ชาย
จิตมันไม่นิ่งแล้วก็ไม่สงบนะครับ
แล้วก็ตลอดทั้งวันนี้รวมถึงช่วงบ่าย
ทางกู้ภัยก็จะออกมาช่วยตามหา
นายสมบูรณ์คุณตาสมบูรณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ